หลังจากที่ต้องเจอกับความร้อนกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งหนึ่งที่หลายคนต้องการก็คือเรื่องของฝน
เรื่องของเมฆที่จะเข้ามาช่วยดับอุณหภูมิความร้อนได้บ้างนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปมีแน่นอนนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะรุนแรงในบางจุดนะครับเพราะว่าจะมาพร้อมกับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
ซึ่งก็คือพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
เกิดจากการที่มีอากาศเย็นครับจากบริเวณทางตอนบนจะค่อยดันตัวลงมา
การที่มีการดันตัวของอากาศเย็นลงมา
มาเจอกับความร้อนชื้นที่เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ช่วงวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับ
จึงทำให้บริเวณตอนกลางแถบนี้รวมไปถึงอีสานครับ
เป็นพื้นที่ที่จะต้องจับตาเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี้
ก็จะพบว่าฝนส่วนใหญ่ไปก่อตัวในพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็พื้นที่ภาคใต้เป็นหลักนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับจะมีลมหนาวที่ค่อยมีการแผลลงมา
คุณผู้ชมสังเกตสีม่วงดีนะครับ
จะค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของเวียดนามตอนบนของลาวนะครับ

ก็จะมาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่ปกคลุมในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
จะอยู่กับเมืองไทยของเราต่อเนื่องนะครับไปจนถึงวันพุธหน้านะครับ
ซึ่งแน่นอนครับจุดที่จะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในบริเวณพื้นที่ที่มีการแผลลงมาแถบนี้นะครับ
นี่คือฝนที่จะมีการเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันอังคารเป็นต้นไปนะครับ
สีเขียวจะสังเกตว่าหลังจากนี้ครับ
จะค่อยมีการแผ่เข้ามาปกคลุมภาคอีสานนี่ค่อยมาเรื่อยนะครับ
แล้วก็ยาวลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
ในช่วงกลางสัปดาห์ภาคเหนืออาจจะต้องทนร้อนหน่อยนะครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบฝนที่มาตกในภาคเหนือนั้น
อาจจะมีน้อยบางจุดบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ
อุณหภูมิหลังจากที่มีฝนตกลงมาก็จะค่อยลดลง
จากภาคเหนือภาคอีสานสามสิบแปดก็จะอยู่ประมาณสามสิบห้านะครับ

ภาคกลางอุณหภูมิก็จะค่อยลดลงหลังจากที่มีกลุ่มฝนเข้ามาปกกลุ่ม
และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นยังไง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ